เวลานะคะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจกว่า สี่ร้อย นายต้องขึ้นไปประจำอยู่บนเทือกเขาบรรทัดเพื่อที่จะเร่งล่าตัวเสียแป้ง
นักข่าวเอ่ยใครเอ่ยเขาก็บอกว่าอุ้ยในนั้นในป่าเนี่ยมันอันตรายสัตว์ป่าเอ่ยถักเอ่ย
ไหนจะสภาพอากาศน้ำป่าไหลหลากฝนตกหนักไหนจะมีเรื่องของต้นไม้โรคทึบอีก
แต่เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าเขาผ่านการฝึกมาหมดแล้วเรื่องแค่นี้เขาทนได้เขาอยู่ได้
เวลาเจ้าหน้าที่ขึ้นไปเนี่ยเขาก็จะไปพักที่ขนำของชาวบ้านที่เขาปลูกเอาไว้ใช่ไหมคะ
เวลาขึ้นไปอยู่ข้างบนเจ้าหน้าที่ลาดตระเวนก็ไปอยู่บนนั้นแหละเขาก็อยู่กันได้ไม่มีปัญหาอะไร
แต่เขาบอกว่ามันมีสิ่งหนึ่งที่เจ้าหน้าที่เนี่ยสู้ไม่ไหวจริง

อะไรสัตว์มีพิษอะไรทาก
เด็กมาก เจ้าหน้าที่บอกว่า บางขนำเนี่ย มันมีของอยู่ มันไม่ได้มีแต่ขนำเนี่ย มันมีอย่างอื่นอยู่ด้วยค่ะ

ตายท้องกลมหลอกนอนไม่ได้กันเลยทั้งขนำ

ในคลิปนี้หรือว่าคลิปไหน
ไม่ใช่ขนำในคลิปนี้นี่ยกตัวอย่างให้ดูเฉยว่ามันจะมีขนำแบบนี้ที่เขาปลูกเอาไว้แล้วเจ้าหน้าที่ก็ขึ้นไปเหมือนกับว่าไปพักเวลาที่ขึ้นไปลาดตระเวน

ใช่ค่ะเขาบอกเป็นขนำของชาวบ้านตระที่เจ้าหน้าที่ชุดสีตรังตำรวจภูธรจังหวัดตรังสิบนายไปพักแล้วเจอจนแบบ ทุกคนคือเพ่นออกจากขนำแล้วขึ้นไปนอนบนต้นไม้กันอะ

หนึ่งในชุดศรีตรังเล่าแบบนี้ค่ะ เขาบอกตอนนั้นอยู่ในขนำ ทุกคนย้ำว่าทุกคนทุกคนที่ว่านั่นคือสิบคนนะ ทุกคนเห็นเหมือนกันหมด
เห็นผู้หญิง ออกมาแสดงตัวให้เห็น ไหนสิ นี่เราจำลองเหตุการณ์ให้ดูตามที่เจ้าหน้าที่เล่า เขาบอกเขาเห็นผู้หญิง ซึ่งนั่น นั่นเลย

คือตั้งใจจะมาพักที่ขนำนี้
แต่มีคนเจ้าของเขาอยู่ก่อนแล้ว

คือชาวบ้านเขาเล่าต่อกันมาว่ามีก่อนหน้านี้ผู้หญิงตั้งท้องคนนึงเขาคิดสั้นไปผูกคอตายที่ขนำตรงนี้
หลังจากนั้นขนำตรงนี้ก็กลายเป็นขนำร้างไม่มีใครกล้าอยู่เลยค่ะเพราะว่า

เจอกันแบบเต็มเห็นทุกคน

ก็ปล่อยให้ให้เขานอนคนเดียวเจ้าหน้าที่ขึ้นไปนอนบนต้นไม้ก็ได้
หนึ่งในชาวบ้านตระเขาเล่าบอกว่าเมื่อปีสามสาม สองห้าสามสามอะค่ะ ที่ขนำหนึ่งเคยมีผู้หญิงอายุประมาณสามสิบปี
เป็นชาวตำบลช่องอำเภอนายงจังหวัดตรัง
อาศัยอยู่กับสามีแล้วก็ทำอาชีพรับจ้างกรีดยางพาราใกล้ขนำ
พอกรีดยางเสร็จเนี่ยก็จะไปเก็บน้ำยางจากนั้นก็นำน้ำยางมาทำเป็นแผ่น
เพราะเอิ้นวันนั้นผิดสังเกตเห็นสายแล้วก็ไม่ลงมา
ปรากฏว่าไปเจอเธอนอนตายอยู่ค่ะ
ตายอยู่ข้างงูเหลือมยักษ์ยาวกว่าห้าเมตร
ขนาดลำตัวนี่เท่าต้นหมาก
ในมือผู้หญิงยังถือมีดกรีดยางอยู่
แล้วมีหางูอุดจมูก
แบบนี้บนร่างของผู้หญิงและงูเหลือมีร่องรอยการต่อสู้
คิดว่าจังหวะออกไปกรีดยางเธออาจจะเดินไปเหยียบงูเหลือมที่กำลังขดตัวอยู่
ก็เลยโดนงูเหลือมรัดจนกระดูกแตกแล้วก็เสียชีวิต เขาบอกชาวบ้านที่ไปเจอนี่ช็อกกันเป็นแถบเลยนะคะ
ก็ช่วยกันนำร่างลงมาจากเขาและทำพิธีทางศาสนา หลังจากนั้น มันก็กลายเป็นขนำร้างอีกแห่งหนึ่งเกิดขึ้น
ไปคุยกับพระครูรัตนสิกขาการ เจ้าอาวาสวัดถ้ำพระพุทธโกสีหรือว่าวัดในเตาในอำเภอห้วยยอดจังหวัดตรัง
บอกว่าโอ้โหเทือกเขาบรรทัศน์เนี่ยนะ เรื่องอาถรรพ์เนี่ยมีเยอะ
เอาแล้วท่านวัดความดันทำไมอะ เมื่อกี้เห็นท่านนั่งวัดความดันอยู่
เขาบอกว่าบนเทือกเขาบรรทัศน์เนี่ยมีเรื่องลี้ลับอาถรรพ์เยอะมาก
กรณีเรื่องผู้หญิงไปกรีดยางแล้วถูกงูเหลือมรัดจนตายเนี่ยเรื่องจริง
แต่ไอ้เรื่องที่เจ้าหน้าที่ไปเจอวิญญาณผู้หญิงหลอกเนี่ย อาตมาว่า เขาไม่ได้มาหลอกหรอก
อืม เขาน่าจะมาขอส่วนบุญ
ผีผู้หญิงที่โดนงูเหลือมกินอะไรอย่างนี้ค่ะ
อาจารย์เคยได้ยินไหมคะ อ่ามีมีมีข่าวอยู่นานแล้วหลายหลายปีแล้ว
ผู้หญิงออกไปกรีดยาง แล้วก็โดนงูเหลือมรัดกิน แล้วก็วิญญาณยังอ่า
ล่องลอยอยู่ยังจะติดอยู่แถวนั้น ไม่ได้ไปผุดไปเกิด อืม
เมื่อมีคนไปหาเขาก็ขอความช่วยเหลือแค่นั้นเองไม่ใช่หลอกเลือกอะไรหรอก

คุยกับนายหาบค่ะนายหาบเป็นชาวบ้านตำบลคลองทรายขาวอำเภอกงหรานะคะ
เรียกคุณลุงหามแล้วกันคุณลุงหาบอายุหกสิบเจ็ดปีแล้ว
ประกอบอาชีพทำไร่ทำสวนแล้วก็หาของป่าบนเทือกเขาบรรทัศน์มานานกว่าห้าสิบปี
แกก็บอกโอ้ป่าบนเทือกเขาบรรทัศน์มันมีอาถรรพ์
ผมนี่ผมเคยเจอมาแล้วตอนนั้นขึ้นไปหาของป่าเจอเต็มเต็มเลย
ผู้ชายรูปร่างสูงใหญ่ไม่ใส่เสื้อเดินไปนั่งอยู่ตรงแคร่
ตรงที่ผมผูกเปรย์อยู่อะ ผมก็ยื่นยาสูบให้เขานะอืม
เขาก็รับแล้วเดินหายไปเลยผมก็เลยคิดว่าเอ๊ะ
หรือจะเป็นเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขา
มั่งไม่รับมั่ง ปานนั้นเนี่ย ซึ่งกรณีพอเสร็จแล้วเออ
ก็พ่อแกเดินออกไป ผมว่า ด้วย
ลุงหับแกบอกเลยนะคะว่าคนที่เข้าไปในป่าเทือกเขาบรรทัศน์เนี่ยส่วนใหญ่พกของดีมีของดีมีคาถาอาคมกันทั้งนั้นแหละ
เพราะต้องป้องกันตัวบรรพบุรุษเขาสอนเอาไว้ค่ะ
คือเสียแป้งในก่อนหน้านี้เราจะเห็นว่าเขาท้องพระอยู่สามองค์ด้วยกัน